เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่อุกอาจมากที่กระบีกันหน่อยกันแล้วกัน
เป็นพ่อค้าขายอาหารด้วยกันอยู่พื้นที่เดียวกัน
เขามีปัญหาเรื่องขายของเหมือนกันเมนูเดียวกัน
ตอนแรกขายของทอดก็ขายของทอดเหมือนกัน
เปลี่ยนไปขายไก่ย่างก็กลายเป็นขายไก่ย่างเหมือนกัน
คือเคลียร์กันไปเคลียร์กันมายังไงก็ไม่รู้นะฮะ

มันกันอยู่เลยมันกันนะเพื่อนต่อยเลย เออนี่เจ้าน้องนี่ไง เสื้อขาวก็มีอยู่คนนึง อะไรอยู่ เสื้อแดงเสื้อเหลือง นี่ยิงแล้วใช่ไหม อ่ายิงแล้ว นี่ฮะถูกยิงเข้าไปแล้วนะครับเสื้อน้ำเงินนี่เป็น
นี่กับเสื้อเหลืองนี่เขาเป็นพ่อค้าที่ขายเมนูเหมือนกัน
ตอนแรกเหมือนกับแค่ยืนโต้เถียงกันก่อน
คือเนี่ยอันนี้เสื้อเหลืองมาที่ร้านเขานะฮะ ค่ะ
ยืนยืนอยู่เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีการลงไม้ลงมือกันนะฮะ
ผู้คนแถวนี้ก็ก็พยายามที่จะ

ลูกชายของพ่อค้าเสื้อน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
นี่คนก็มาดึงเด็กมาแล้ว
ตอนนั้นยังคิดว่าเป็นการชกต่อยกันอยู่ธรรมดานะฮะ
มีพี่วินจักรยานยนต์แถวนั้นก็พยายามจะเข้ามาห้ามกัน
แล้วตอนนี้ตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่ามากันอะไรกันยังไง แยกได้แล้ว
พ่อค้าเสื้อเหลืองนี่เอาปืนมายิงนัดหนึ่งแต่มันเหมือนกับไม่โดนหรืออะไรยังไงนี่แหละ
ใช่เหมือนกระสุนด้านหรืออะไรสักอย่างค่ะพี่อุ๋ยแล้วยิงใส่อีกนัดหนึ่งอะ
เข้าหน้าอกนะฮะ เข้าหน้าอกนะครับแล้วเขาก็ล้มฟุบไปเลย
นู่นแล้วเดินไปนู่นแล้วเสื้อเหลืองเดินไปนู่นแล้ว
นี่ผู้คนแถวนี้โดยเฉพาะพี่วินคนนี้เนี่ยก็พยายามช่วยเหลือ
สุดท้ายเนี่ยเรียกเจ้าหน้าที่มาพาไปโรงพยาบาลแต่ก็ช่วยไม่ทันนะฮะ
โอ้โหเราเห็นภาพคุณวุฒิเดชตอนโดนยิงแล้วเหมือนตอนแรกยังไม่ทันรู้ตัว
สะดุ้งแค่นิดเดียวแล้วยังเหมือนประคองร่างอยู่ได้
แล้วค่อยซุดค่อยซุดแล้วก็เนี่ยค่ะลงไปนอนแบบนี้ค่ะ
เสียชีวิตนะครับ ส่วนลูกชายของเขาเนี่ยหนูน้อยเด็กชายวัยสองขวบเนี่ย อืม
มีเสียงปืนเนี่ยคนแถวนั้นก็แตกกระจายแล้วฮะ ค่ะ
หาดอ่าวนางในพื้นที่ตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่ฮะช่วงค่ำ
ผู้ที่เป็นมือยิงเนี่ยชื่อนายเอกรัฐบุคโล
ชื่อเล่นชื่อบิวอายุสามสิบหกนะฮะขณะเดียวกัน
ผู้ตายชื่อนายวุฒิเดชบุหงาอายุ
ทั้งคู่ขายของอยู่ที่นี่เปิดแผงขายของอยู่ที่นี่
แต่ว่าในบิวเอกรัฐเนี่ยเขาเปิดแผงขายมาก่อน
แล้วผู้ตายก็คือวุฒิเดชเนี่ยมาเปิดตอนหลัง
แต่พอเขามาขายของที่นี่กันเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องขายเมนูเหมือนกัน
เหมือนกันยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ
แต่ว่านายเอกรัฐตรงนี้เนี่ยใช้ปืนจุดสามแปดยิงใส่นายวุฒิเดชนะครับ
นัดแรกกระสุนไม่ลั่น ค่ะ จะเห็นว่านัดแรกเนี่ยเหมือนกับเขาสะดุ้งไปทีนึง
แต่กระสุนมันไม่ออกนะฮะ นัดที่สองเนี่ยกระสุนออกเนี่ย
เจาะเข้ากลางหน้าอกของวุฒิเดชเลยนะครับ
เขาก็รีบพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่นะครับแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นนักท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
โอ้โห คือถ้าเป็นเรื่องเท่านี้เนี่ยต้องยิงกันตายเลยเหรอ
ท่านผู้ชมครับหลายคนที่สงสัยว่าเออเขาขายอาหารซ้ำกันยังไง
น้องสาวของนายเอกรัฐมือปืนเนี่ยนะฮะน้องสาวของเขาเนี่ยบอกกับเราว่าอย่างนี้ฮะ
เอกรัฐพี่ชายของเธอเนี่ยขายของมาก่อนขายของอยู่ตรงนี้เนี่ย
แล้วฝั่งผู้ตายคือวุฒิเดชเนี่ยมาขายของตอนหลังนะ
ทีนี้พอมาถึงเนี่ยทางวุฒิเดชก็ขายพวกเมนูของทอดเหมือนกัน
มันก็เกิดปัญหากันเกิดขึ้น เจ้าของพื้นที่นะที่เขาให้เช่าแผงขายเนี่ย ค่ะ
เขาก็มาเจรจากลายเกลี่ยให้ตกลงกันฝั่งของวุฒิเดชที่มาหลัง
เขาก็เปลี่ยนไปขายไก่ย่างอ่าทีนี้น้องสาวของเอกรัฐเนี่ยบอกว่า
แต่พอทางวุฒิเดชเข้าไปขายไก่ย่างแล้วเอกรัฐพี่ชายของเธอที่ขายของทอดอะ
ขายพวกของทอดเนี่ยไปเพิ่มเมนูขายไก่ย่างอีก อืมอ่าแต่ว่าเพิ่มไม่เยอะนะ
เพิ่มนิดเดียว ก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรสุดท้ายภรรยาของฝั่งวุฒิเดชเนี่ย
โทรไปฟ้องเจ้าของที่ ว่าอ้าวก็เคลียร์กันแล้วเนี่ยแล้วทำไมเอกรัฐเนี่ย
ยังมาเพิ่มเมนูขายไก่ย่าง แล้วมันกลายเป็นว่าภรรยาของทั้งสองฝั่งเนี่ย
พอรู้ข่าวซึ่งกันและกันเขาก็เลยทะเลาะกันภรรยาของสองร้านนี้ทะเลาะกัน
เรื่องบานปลายไปถึงเมื่อวานเนี่ยตอนค่ำอะทางฝั่งของเอกรัฐเนี่ย
เขาก็เดินมาแล้วก็ไม่รู้อะไรยังไงชกต่อยกันแล้วก็ยิงกันตายเลย ค่ะ
น้องสาวของนายเอกรัฐมือปืนเนี่ยบอกว่าอยากจะขอโทษไปยังฝั่งของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ทางฝั่งของครอบครัวของเธอเนี่ยไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับกับแฟนแกก็พูดกันดีก็ก็ถามเออไปพอขายของเสร็จก็ถามแกเออไปกลับได้แล้วเนอะกลับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า แฟนแกยังติดใจอะไรเราอยู่อย่างนี้ไง ยังติดใจขายที่อะไรอยู่อย่างนี้ไงเพราะว่าเออ
หลังจากที่ก่อเหตุยิงเขาแล้วเนี่ยนายเอกรัฐจะเห็นในกล้องวงจรปิดคือเดินหนีไปเลยนะ
สุดท้ายตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
จับได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะนี่สพอ่าวนางไปคุมตัวมา
นายเอกรัฐเนี่ยเขาสารภาพว่าอย่างนี้ฮะตอนที่นำไปสอบสวนที่โรงพักนะ
เขาอ้างว่าฝั่งของนายวุฒิเดชผู้ตายเนี่ยเดินมาหาเขาที่ร้านก่อนนะ
ก่อนจะเกิดเหตุที่ยิงกันเนี่ยนะเดินมาที่หน้าร้านเขา
แล้วมายืนจ้องลักษณะหาเรื่องอยู่หน้าร้านเขานานเป็นสิบนาที
เขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของแม่นะของเมียเขาของน้องสาวเขาด้วยที่ขายของกันอยู่
พอนายวุฒิเดชเดินกลับไปที่ร้านของตัวนายวุฒิเดช
นายเอกรัฐบอกว่าเขาก็เลยเดินตามไปเดินตามไปเพื่อจะไปเคลียร์ว่าเออ
มายืนจ้องยืนจ้องกันเนี่ยมันอะไรยังไง สุดท้ายเนี่ยเขาอ้างว่านะมือปืนเนี่ย
อ้างว่าผู้ตายเนี่ยพูดจาไม่ดีใส่ก่อนก็เลยทะเลาะกันชกต่อยกัน
แล้วตอนนั้นโมโห คว้าปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายไป
เขาอยากจะขอโทษทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายด้วยกับสิ่งที่เขาทำลงไป
เขามายืน จ้องอยู่ที่ร้านแม่ปายาแล้วก็ร้านน้องสาวอยู่
ประมาณสิบนาทีแล้วเขาก็เดินออกไป

เรากลับไปหาเขาเขามีทำท่าทียังไงบ้างพี่?
ตอนที่กลับไปหาเขา ผมว่าจะไปเคลียร์ให้เรื่องมัน จบแล้วก็
ไหนถึงทำให้เราได้ยินเขาพูด

หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันเขาขึ้นเสียงขึ้นมาเลยครับ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนายวุฒิเดชผู้ตายเขาด้วยนะฮะ

เพราะช่วงที่มีการถกเถียงอะไรกันพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า
เขาพูดแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างอันนี้ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างถูกแจ้งข้อหาไปสี่ข้อหานะครับ
นายเอกรัฐนะครับก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาเรื่องของอาวุธปืนนะฮะเรื่องการใช้อาวุธปืนแล้วก็การพาอาวุธปืน
และการยิงปืนในที่สาธารณะนี่นะครับ ทางฝั่งของนายวุฒิเดชนะครับวันนี้ ครอบครัวเนี่ยได้รับศพ
หัวอกคนเป็นเมียคนเป็นแม่เนี่ยหัวใจแทบแตกสลาย
ตอนนี้ยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวนะครับ

ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้นะครับภูมิกับการสพอ่าวนาง
แล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะฮะคุมตัวนายเอกรัฐมือปืนเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านในพื้นที่ก็มาดูกันเยอะเลย
นี่นะฮะตอนที่คุมตัวมาทำแผนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือช่วงทำแผนเนี่ยนายเอกรัฐเขาก็เล่านะ
อ้างว่าก่อนที่จะมีการยิงกันเนี่ย
เขาอ้างว่าถูกผู้ตายท้าทายก่อน
ประมาณว่าตอนเข้ามาถามว่าเออทำไมมาแบบนั้นแบบนี้
ผู้ตายมาถามเขาก่อนว่าแล้วจะเอายังไง
เขาก็เลยบันดาลโทษะชักปืนออกมายิง
ยืนยันว่ายิงแค่นัดเดียวที่เห็นว่ายิงสองครั้งเนี่ย
ครั้งแรกเนี่ยขึ้นไกลปืน
แล้วมันแบบเหมือนกับยิงไม่ออกหรืออะไรยังไงนี่แหละ
ก็เลยยิงไปสองครั้งเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ครั้งแรกเนี่ยขึ้นไกลปืนมันเลยเหมือนเห็นยิงสองครั้ง
แต่ยิงครั้งเดียวเขาบอกทำแผนเสร็จก็คุมตัวไปที่สภ.อ่าวนางนะฮะ
นี่ฮะจุดที่มาชี้จุดทำแผนนะครับ
นายเอกรัฐเขาอ้างว่าถูกพูดจาไม่ดีใส่ก่อน

เห็นกลุ่มคนสามสี่คน เข้ามารุมล้อมตอนที่นายเอกรัฐกับผู้ตายเนี่ย
นี่ชกต่อยกันตรงนี้นะฮะ อ่า
คือก็มีคนตั้งคำถามว่าเออทำไมทำไมไม่ช่วยกันแยก
ทำไมไม่ช่วยแยกช่วยห้ามจนเกิดเหตุยิงกันขึ้น
นอกจากจะเห็นพี่วินที่พยายามจะจะเข้ามาดูแต่ก็มาช่วยตอนที่ถูกยิง
ใช่ไหมเขาก็พยายามจะเข้ามาให้ถึงตัวแต่ว่าคนอื่นเนี่ยมันอะไรยังไงกันแน่
ตำรวจบอกว่า เดี๋ยวจะต้องเรียกคนที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
มาสอบปากคำมาสอบสวนนะฮะ
ถ้าพบว่ามีใครที่ทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของการยั่วยุอ่า
หรือการไม่ห้ามการช่วยเหลืออะไรยังไงเนี่ยนะ
ก็อาจจะต้องมีความผิดฐานร่วมกันในการก่อเหตุหรือไม่
อย่างพี่วินเนี่ยเขาพยายามเข้ามาห้าม ตอนแรกเขาเขาพยายามเข้ามาห้ามแต่เขาก็เข้าไม่ถึง ใช่ค่ะ
แต่คนอื่นเนี่ยมากันในลักษณะกันแบบห้ามหรือกันแบบไหนอะไรยังไง

แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกตรงเลยว่ามันไม่คุ้มกันเลยนะคะ
คนนึงต้องมาเสียชีวิตส่วนอีกคนนึงก็ต้องติดคุกหัวโต
กับเรื่องแค่ว่าขายอาหารเมนูเดียวกัน
จริงแล้วบอกกันตรงว่าหลายร้านที่อยู่ติดกัน
ขายของเหมือนกันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ถ้าเรื่องแบบนี้ถึงขั้นต้องฆ่ากันตายมันยังไงเนี่ย

แล้วผู้ก่อเหตุเป็นพ่อค้าขายอาหาร
พ่อค้าขายอาหารต้องพกปืนด้วยเหรอคะ
ที่สำคัญคือถ้าฟังจากน้องสาวของมือปืนนะ

แล้วตัวเองก็ไปขายซ้ำกับเขาอีกทีนึง

ตัวเองก็เปลี่ยนไปมีเมนูเหมือนเขา

ใช่ค่ะคือต้องมีสติต้องใจเย็นจริง
แล้วมันมีจังหวะที่พลเมืองดีจับแยกไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแยกไปได้นิดนึงอะถ้าคุณจบแล้วใจเย็นตั้งแต่ตอนนั้นไม่หันกลับมายิงเนี่ยนะเรื่องมันก็ไม่บานปลาย